เหตุการณ์ที่ชายสวมเสื้อดำอ้างตัวเป็นตำรวจสนโคครามนะคะ
แล้วก็เอาปืนออกมายิงคนขับรถแท็กซี่กลางถนนจนเป็นประเด็นร้อนค่ะ
เดี๋ยว พี่ นี่แหละค่ะเหตุการณ์บนถนนคุณผู้ชมคะตรงเลียบด่วนรามอินทรากลางวันแสกๆค่ะครับ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงไปคุยกับคุณธงชัยบานแย้มคนขับรถแท็กซี่ผู้เสียหาย
ที่ถูกผู้ชายในคลิปชักปืนมายิงขู่หนึ่งนัดเนี่ยค่ะ

ก็หวุดหวิดเฉียวจะชนกันนะคะจากนั้นเขาก็พยายามขับรถตาม
ชายชุดดำเนี่ยค่ะพยายามขับรถตามแล้วเรียกให้เขาหยุด
พอจอดข้างทางก็พูดจาด่าทอและท้าให้ลงมาต่อยกันกลางถนน
พอเขาลงจากรถจะไปเคลียร์ก็ถูกชักปืนออกมายิงขู่หนึ่งนัด
แล้วเขาบอกเขาสังเกตเห็นว่าในรถเนี่ย
มีเครื่องแบบคล้ายของตำรวจ

กับพนักงานสอบสวนสนโคครามค่ะ
เห็นเสื้อเขาครับผมเราก็เกิดอาการกลัวแล้ว
เขาน่าจะเป็นตำรวจเราก็เลยถอยมาถอยมาถอยมาถอยมาปุ๊บเขาก็ลงมาจากรถแล้วก็ชักปืนมาขู่เราจี้เราจี้ตรงเนี้ยแถวเนี้ยผมอะกระโดดขึ้นรถก่อนแล้วผมก็เขาก็ถึงยิงผมหนีไปก่อน ใช่พี่ผมกระโดดขึ้นรถเสร็จออกรถไปเขาก็ยิงตายิงยิงแต่เรา ยิงตรงนั้นเลยเหรอ
ถามว่าเขายิงอะเรารู้ไหมได้ยินปั้งเลย
คือเราไม่รู้หรอกว่าเขายิงมาทางรถเราหรือว่ายิงขึ้นฟ้าเรา
ใช่หรือไม่นะคะ ทางผู้กำกับสน.โคครามเนี่ยบอกว่า
เบื้องต้นสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าเป็นตำรวจในสังกัดหรือเปล่า
ถ้าเป็นตำรวจจริงจะลงโทษตามกฎหมายแล้วก็เอาผิดทางวินัย
ก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะคะ
สั่งให้ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ให้ผู้เสียหายมายืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุพบว่าต่างฝ่ายต่างทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันมาก่อน
แล้วผู้เสียหายก็ถูกใช้อาวุธมาข่มขู่ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีทั้งข่าวจริงและข่าวเท็จปนกันไป
เดี๋ยวคงต้องรอข้อเท็จจริงที่ตำรวจสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ